สวัสดีครับตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาลมหนาวนั้นเข้ามาในเมืองไทยของเราแล้วก็พัดแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับลมหนาวนั้นจะอ่อนกำลังลงนะครับ
แต่ว่าการอ่อนกำลังลงนั้นอ่อนกำลังลงเพียงช่วงระยะเวลาสั้นเท่านั้น
ก็คือตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์จนถึงกลางสัปดาห์นะครับ
นั่นก็หมายความว่าช่วงที่อากาศหนาวนั้นเขาถอยร่นกลับไป
อาจจะต้องระวังเรื่องของหมอกควันที่จะเข้ามาในกรุงเทพแต่ก็จะไม่หนักเท่ากับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
เมื่อวานนี้ดูเป็นตัวเลขไปแล้วเดี๋ยวมาดูเป็นกราฟิกบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไร
มีการแผลลงมาจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีนอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นสองระลอกด้วยกัน
นี่คือระลอกแรกนะครับแผ่เข้ามาแล้วนะครับก็ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางมีอากาศเย็นแล้ว
ลอกใหญ่เลยทีเดียวนะครับซึ่งก็จะแผ่มาในช่วงหลังกลางสัปดาห์หน้านะครับ
แผลมาในครั้งนี้คาดการณ์ว่าก็จะทำให้หลายพื้นที่นั้น
อุณหภูมินั้นลดต่ำลงนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
ก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่ได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นมานานนะครับ
แต่ว่าการแผ่มาครั้งที่สองมีโอกาสทำให้ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยนั้น
อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบ องศานะครับ กรุงเทพก็มีลุ้นเช่นเดียวกัน
ส่วนสถานการณ์ฝนนะครับอย่างที่บอกไปว่าในช่วงแรกเนี่ยนะครับช่วงที่มีการแผ่มาครั้งแรกอาจจะไม่แรงมากนัก
ฝนยังคงกระจายตัวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
แต่ว่าช่วงหลังจากนี้ช่วงหลังกลางสัปดาห์หน้า
ความแรงของอากาศเย็นก็จะทำให้ฝนไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ซะส่วนใหญ่
โดยเฉพาะตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่มาเลเซียนะครับ
แน่นอนช่วงที่มีลมแรงแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้คลื่นนั้นแรงด้วย
รวมไปถึงฝนก็จะมีโอกาสกระจายตัวมากยิ่งขึ้น
นี่คือในช่วงต้นสัปดาห์นี้นะครับ
ต่อเนื่องไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้าฝนยังคงอยู่ในบริเวณตอนกลางครับ
หลังจากนั้นหลังกลางสัปดาห์ครับฝนลงไปอยู่มาเลเซียนะครับ
ส่วนคลื่นนะครับในช่วงนี้ยังคงแรงอยู่นะครับ
พอต้นสัปดาห์คลื่นก็จะแผลวไปบ้างนะครับ
แต่ว่าในช่วงหลังกลางสัปดาห์จะมีพายุหนึ่งลูกเกิดขึ้นที่ฟิลิปปินส์นะครับ
ก็จะทำให้สถานการณ์คลื่นแทนที่จะแรงแต่ว่าถูกพายุนั้นดูดพลังงานไปนะครับ
คลื่นก็จะไม่แรงเหมือนกับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ
และนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้น
จากนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ